พาไปที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยไม่ได้พาไปเที่ยวค่ะ
แต่จะพาไปหาคุณอาเด่นดอกประดูหน่อย
คือวันก่อนนะคะคุณอาไปโผล่ที่แม่สอดจังหวัดตาก
เอ้าใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องตกออกตกใจนะคะ
ตอนนี้คุณอาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วค่ะ
คือหลังจากที่มีข่าวว่าคุณอาเนี่ยหนีออกจากบ้าน
แล้วไปโผล่อยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากหลายคนก็ตกใจ
แต่พอตกบ่ายเนี่ยเอ้าทำไมคุณอามาเดินอยู่แถวสมุทรประการแล้ว
คือจริงคุณอาบอกว่าอยากมาอยู่วัด
แล้วคนในพื้นที่ก็เลยต้องมีการประสาน
ให้น้องชายแท้ของคุณอามารับตัวไปนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ไม่รอช้าเลยค่ะ
บุกไปหาถึงบ้านคุณอาบุญช่วยน้องชายแท้ของอเด่นนะคะ
ก็เจออเด่นด้วยนะคะอยู่ด้วยกันหน้าตาสดใสแบบนี้เลยค่ะ
พอผู้สื่อข่าวของเราถามว่าอ่า
งอนอะไรเมียเนี่ยถึงหนีออกจากบ้านไปแบบนั้น

บอกว่าไม่ได้งอนก็แค่อยากไปเที่ยว
เปลี่ยนบรรยากาศเฉยเอง
ใจไม่มีไม่มีเพราะว่า
แต่ว่าบางทีบางทีก็ดุเราก็แกล้งทำ
มันไม่ ไม่พอใจแล้ว ใช่ไหม
เราก็แอบไปนอนแอบไปอะไรอย่างนี้

พอออกจากบ้านแล้วมันมันมีบรรยากาศ
มันการดูบรรยากาศของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
มันทำให้เรามีความสุขมากเลย
คุณอาก็บอกบรรยากาศแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
ตอนนี้มันทำให้เรามีความสุขมากเลย

ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนอะไรเมียเลย
เวลาโดนดุก็มีแห่เล่นบ้างอะไรบ้าง

ด้านคุณอาบุญช่วยน้องชายของอเด่นเนี่ย

คือตอนนี้คงต้องดูแลพี่ชายให้อยู่ด้วยกันไปก่อน
เพราะว่าคิดว่าที่ออกจากบ้านมาแบบนี้

หรือว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าอเด่นป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

แต่ว่าคือน้องชายของอเด่นก็บอกว่า
ไม่มั่นใจว่าการรักษาตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนยังไงบ้าง
ก็เลยเดี๋ยวขอติดตามอาการของคุณอาหน่อย
จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลนะคะ
คุณอาก็อย่าไปเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยก็แล้วกันเนาะ